สีลมอยากกระนั้นเลยไปดูข้าวสารเขาว่าแน่นแต่เที่ยงคุณผู้ชมฮะ
เที่ยงก็แน่นแล้วทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติ
โอ้เขาบอกคึกคักมากจริง คงใส่เพราะอั้นมา ใช่ค่ะ ใช่
คือเมื่อวานเนี้ยจะเป็นวันที่ชาวต่างชาติมาเล่นน้ำกันเยอะเพราะว่า
คนไทยยังไม่หยุดแต่วันนี้คนไทยหยุดมาผสมกันนะคะ
ก็ต้องบอกว่าเล่นกันแบบยาวเลยนะคะก็ต้องบอกว่าไปดูความคึกคักแบบเต็มที่นะคะ
ครับ แล้วคืนนี้เขาบอกว่าน่าจะคึกคักตลอดทั้งคืนนะครับ ที่ถนนข้าวสารใน
ผู้สื่อข่าวของเราครับคุณแซคนัทวินเปียกทั้งหมดแล้วนะครับ
เอารายงานมาเลยน้องครับ คุณผู้ชมครับบรรยากาศที่ถนนข้าวสารในตอนนี้เนี่ย
คึกคักมากเลยนะครับเพราะว่านักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยแล้วก็ชาวต่างชาติ
ที่บริเวณถนนข้าวสารตั้งแต่ช่วงบริเวณถนนตะนาวแล้วก็บริเวณถนนของวัดชัยชนะสงครามนะครับ
ซึ่งตอนนี้คุณผู้ชมครับบรรยากาศเนี่ยยังแค่อยู่ในช่วงตอนเย็นเท่านั้นนะครับ
แต่ว่าบรรยากาศเนี่ยโอ้โหสนุกสนานมากเลยครับ
นักเที่ยวที่เดินทางมาคุณผู้ชมครับเขาก็แต่งตัวกันแบบโอ้ยคลายร้อนแล้วเนอะ
เพราะว่าอากาศเมืองไทยมันร้อนจริงๆครับทางนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติก็เดินทางมากันเยอะครับ
โดยเฉพาะสำหรับคนที่เป็นชาวจีนชาวเกาหลีใต้ก็เยอะนะครับ
แล้วก็ทางด้านฝั่งยุโรปก็มีเดินทางมากันครับ แต่ละคนเนี่ยเขาบอกว่าวันนี้มีมาตรการก็คือสามปครับคุณผู้ชม
สามปเนี่ยบางคนสงสัยว่าเอ๊ะสามปปอะไรปหนึ่งก็คือห้ามโป๊ครับ
ปสองก็คือห้ามเปลือยแล้วก็ห้ามประแป้งครับ
คุณผู้ชมครับรวมไปถึงห้ามเล่นนะครับเกี่ยวกับเอ่อ
ซึ่งนักท่องเที่ยวเนี่ยก็เคารพกฎของกรทมที่ให้ความร่วมมือเป็นอย่างดีนะครับ
สองข้างทางบริเวณถนนข้าวสารก็เต็มไปด้วยข้าวของที่มาขายกันเลยนะครับ
โดยเป็นผู้ประกอบการที่อยู่บริเวณถนนข้าวสารนี่แหละครับ
ก็จะมีการตั้งแผงรั้วกั้นบริเวณสองข้างทาง
แต่ว่าให้ตรงกลางเนี่ยให้มีนักท่องเที่ยวเนี่ยสามารถเดินได้นะครับ
ตรงนี้คุณผู้ชมครับจะเปิดให้เล่นจนถึงเวลา ยี่สิบสองนาฬิกานะครับ
แล้วก็ต่อจากนั้นก็จะเป็นของผู้ประกอบการที่จัดกันเองนะครับ
ส่วนเมื่อช่วงกลางวันที่ผ่านมาครับคุณผู้ชมครับ
ทางด้าน ผู้ว่ากทมนะครับ
นายชัชชาติสิทธิพันธ์ผู้ว่าราชการกรุงเทพนะครับ
ได้เดินทางมาเป็นประธานเพื่อร่วมเปิดสงกรานสงกรานนะครับ

พร้อมกับอวยพรให้ทุกคนเนี่ยมีความสุขในวันปีใหม่ไทยนะครับ
ซึ่งก็มีกิจกรรมการแสดงขบวนแห่
ของวัฒนธรรมสิงโตแล้วก็มังกรลายดอกนะครับ
ก่อนที่ผู้ว่าราชการกรทมนะครับ
จะกล่าวพิธีเปิดในงานนะครับ
แล้วก็บอกว่าบรรยากาศสงการวันแรก
ถือว่าเป็นไปด้วยดีครับทุกคนเนี่ยออกมาเล่นน้ำกันอย่างมีความสุขเลยนะครับ
พร้อมกับมีมาตรการดูแลความปลอดภัยด้วยครับ
นอกจากนี้นะครับการรักษาความปลอดภัย
มีเจ้าหน้าที่ของกรทมกว่าสามร้อยคนในการอำนวยความสะดวกครับ
ซึ่งถือว่าวันนี้เนี่ยเป็นน้ำจิ้มวันแรกนะครับคุณผู้ชมครับ
เปิดให้เล่นตั้งแต่ สิบสองนาฬิกาจนถึงเวลา ยี่สิบสองนาฬิกาในคืนนี้นะครับ
ซึ่งตอนนี้เนี่ยใครที่จะเดินทางมาบริเวณถนนข้าวสาร

ส่วนใครที่จะมาดูนักท่องเที่ยวเนี่ย
ต้องบอกว่าข้าวสารมีอะไรดีก็นักท่องเที่ยวดีนี่แหละครับ

เกาหลีใต้ให้สิทธิ์ใครอยากมาม่วนมาจอยที่ถนนข้าวสารให้สิทธิ์นะครับ มากันได้นะครับที่ถนนข้าวสารจน
เวลา ยี่สิบสองนาฬิกาครับแบงค์ณัฐวินทองย้อยไทยรัฐทีวีรายงานสดจากถนนข้าวสารครับ โอ้โห ค่ะ เป็นหมื่นได้นะคะโหคึกคักมาก อ่า

ไม่รู้ชุดไปเปลี่ยนหรือเปล่าแซค ค่ะสนุกสนานสนุกสนานไปดูจังหวัดต่าง